อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดชัยนาธ

โอ้โหมีเรื่องราวที่มันฮือฮาเป็นอย่างมาก
มีหนุ่มคนหนึ่งเขาจะลงในคลองเพื่อจะไปหาปลา

บอกเลยเป็นเรื่องราวลึกลับขนหัวลุกเลยทีเดียวล่ะครับ

นี่ โอ้โหคุณผู้ชมครับเจอแบบนี้ก็งง รูปปั้นพญานาค
รูปปั้นพญานาคนะครับอยู่ที่ไหนนะที่
ชัยนาฏป่าศักดิ์บริเวณสะพานข้ามคลองหมู่สี่ตำบลเสือโฮกอำเภอเมืองชัยนาฏ

ชื่อคุณสุทัศน์ประสงค์ผลอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นคนงานสร้างสะพานที่อยู่บริเวณริมคลองแถวนี้

ใช่ครับพอเห็นได้สักสองวัน
เลยยกขึ้นมาครับเอามือจับจับ
แล้วที่แรกเรารู้ไหมครับว่าเป็นรูปปั้นพญา
ไม่รู้ครับก็เหมือนอ่างน้ำเหมือนอะไรสักอย่าง
นาค แล้วหลังจากนั้นเราได้ทำอะไรต่อครับ
ก็ยกขึ้นมาไว้ข้างตลิ่ง

อืมนี่ไงมันมีที่มาที่ไปนะแล้วคุณสุทัศน์ยังเจอกับเรื่องราวประหลาดอีกด้วย
เขาบอกว่าฝันฝันเห็นหลวงพ่อครับมาบอกว่ารูปปั้นนี้มีพญานาคสิงสถิตอยู่
ด้วยความอยากรู้ทำไงทำไงทำไงทำไงอะโทรไปให้พี่คนนี้ได้รับรู้ด้วย
ก็คือคุณสุภาพรศรีบุญชัยอายุห้าสิบสี่ปี
ซึ่งพอไปบอกคนคนนี้ปั๊บเรื่องราวมันก็กระจรไปไกลอะดิ

สุภาพรก็นำเรื่องราวนี้นะครับไปบอกต่อให้กับร่างทรง
เป็นยังไงมันเป็นการเล่าแบบต่อกันไปนะปากต่อปาก
ใช่ไปเล่าให้กับร่างทรงฟังเสร็จปั๊บร่างทรงก็บอกว่าพญานาคนี่นะนะ
รูปปั้นนี้เนี่ยมีพญานาคสิงสถิตอยู่จริง
ชื่อว่าปู่ศรีมาจากทางทิศใต้อายุกว่าพันปี
นั่นคือสิ่งที่ร่างทรงบอกแล้วยิ่งไปกว่านั้นบอกเพิ่มเติมอีกนะครับ
ว่าตอนนี้แล้วถึงเวลาที่จะต้องขึ้นมาอยู่บนฝั่ง
เลยขอมาอยู่ใกล้กับสารตายายแถวนี้
ขนลุกอะ ทำไม ยังไม่หมด
ร่างทรงยังบอกอีกว่าพญานาคองค์ดังกล่าวมีคู่ด้วย
อยากจะให้เชิญร่างทรงมาทำพิธีอันเชิญขึ้นมา
ซึ่งองค์นั้นมีสีแดงชื่อว่าแม่ศรีปฐุมาเรียกได้ว่ามาเป็นคู่
เตรียมที่จะให้ร่างทรงนั้นเนี่ยขึ้นมา
ส่วนคนเมื่อกี้คือคนที่ไปเล่าต่อเสื้อสีชมพู

ใช่แล้วต่อมานะครับชาวบ้านก็รวมตัวกัน
สร้างอะไรรู้ไหมสร้างฐานสร้างฐานเอาไว้
เพื่อที่จะให้รูปปั้นพญานาคมาวางสิงสถิตอยู่ตรงนี้
แล้วนี่อะไรคะยังฉาปูนไม่เรียบร้อยเหรอคะ?
ร่องรอยนี่คืออีกหนึ่งความเชื่อ
พอทำแบบนี้เสร็จปั๊บวันต่อมาเจอร่องรอยแบบนี้
เขาเชื่อว่าเป็นพญานาคที่เลื้อยเข้ามา
เพื่อสถิตอยู่ในรูปปั้นแห่งนี้
เอาสิเอาสิชาวบ้านเขาก็ไปมุงดูแล้วก็เจอกับขันน้ำมนต์แบบนี้

ให้ดูกันหน่อยแล้วกันมันเป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอะไรยังไงนะ
แต่เขาเห็นกันแล้วเขาก็ได้กันไปเยอะเลย
คือเรื่องของการทำน้ำมนต์เนี่ยมันจะทำทุกครั้งเป็นเหมือนพิธีประกอบกันระหว่างการทำบุญนะ
จะต้องมีทำน้ำมนต์เพื่อพรมน้ำมนต์เป็นสิริมงคลไง
แต่ว่าไฮไลท์ของมันก็คือตอนที่พระหรือว่าผู้ประกอบพิธีหยดเทียนลงไปในอ่างน้ำมนต์ใช่ไหม

เนี่ยครับก็นั่งดูกันไปบางคนส่องแบบเป็นภาพสามมิติตาลงตาเหลกลับบ้านก็มีเหมือนกัน
ดิฉันนึกออกเลยมันต้องเพ่งอะ เออจ
จริงก็ระวังแล้วกันระวังแล้วกัน
มันเป็นความเชื่อเล่าให้ฟังแบบนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะค่ะ